ดูตำรวจนครศรีธรรมราชนะฮะต้องไล่ตามจับกลุ่มตัวโอปากคลอง
ค่ะ คือผู้ต้องหาคดียาเสพติดครับแต่โอปากคลองเนี่ย

กะจะไปหลบใต้ผักตบชาวาแต่สุดท้ายไม่รอดฮะ
รอดแหละรอดแหละมึงรอดแหละ ไม่เอา เล่นรถมึงฟังไม่แต่นี่
ร้อนเลยมึงไปเผาปั๊มน้ำมันก็เลยว่านี่
นี่ครับคุณผู้ชมฮะโอปากคลอง
หลบลงไปใต้ผักตบใต้จอกแหน่แต่ไม่รอดอยู่ดี
เพราะเนี่ยโอลงคลองสุดท้ายโอไม่รอดนะ
ฉายาใหม่แล้วคุณโอ้ไม่รอดนะฮะนี่ฮะ
นายรณชัยหรือฉายาโอปักคลองอายุสามสิบสี่ปีหนี
ตำรวจครับกระโดดลงคลองที่เต็มไปด้วยผักตบ
พยายามตะเกียกตะกายไปมาในลำคลองไม่ยอมให้จับกลุ่มนะฮะ
ฝั่งตำรวจโหไม่ยอมลดละแหละครับล้อมเอาไว้เลยนะฮะ
พร้อมกับเหล็กง่ามแล้วตะโกนให้นายโอขึ้นมามอบตัวแต่โดยดี
หลังจากผ่านไปไม่นานนะครับนายโอซึ่งอยู่ในคลองก็คนเหนื่อยแล้วคุณนะ
เออนะฮะเท้าไม่ถึงพื้นเลยนะฮะหนีไม่รอดนะครับ
เพราะตำรวจล้อมคลองไว้หมดก็เลยยอมขึ้นมาบนฝั่งมอบตัวแต่โดยดีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ตำรวจสพเกาะทวดนำกำลังพร้อมอาสาตำรวจ
ผู้ใหญ่บ้านออกกวาดล้างจับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่นะครับของนครศรีธรรมราช
กระทั่งมาถึงบริเวณขนำไม่มีเล็กที่ที่หมู่สองที่ตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนัง
พบในโอปากคลองนั่งเสพยาอยู่ในขยำขนำนะฮะ
เห็นจะเห็นเต็มตาเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าจับกลุ่มทันทีนะครับ
แต่อย่างที่ว่าโอเนี่ยไม่ยอมให้จับฮะ
วิ่งหนีกระโดดลงไปในคลองข้างขนำตำรวจวิ่งไล่ตามไปติดๆนะครับ
ปรากฏว่าคลองดังกล่าวเต็มไปด้วยผักตบชาวาเต็มคลองเลย
แล้วก็น้ำถ้าจะลึกอยู่พอสมควรนะครับ
ทำให้นายโอพยายามหนีแต่สุดท้ายหนีไม่ไหวฮะ
เหนื่อยก็เลยต้องยอมมอบตัวครับจากการตรวจค้นพบยาบ้าหนึ่งเม็ด
ตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงผู้ต้องหาก็รับสาภาพฮะ
คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ